ส่วนข่าวนี้ก่อนจะเล่านะถ้าเกิดว่าที่ฉันเป็นผู้เสียหายเนี่ย
อยากร้องเพลงดังแล้วก็สายหัวค่ะมันง่ายเกินไปใช่ไหม
ที่เธอทำเพราะอะไรผู้เสียหายเล่าบอกว่า
ฉันใช้เวลานานนับปีผ่อนมอเตอร์ไซคันสี่หมื่น
อดมื้อกินมื้อเพื่อมาผ่อนมอเตอร์ไซค์แต่โจรค่ะ
มันใช้เวลายี่สิบวิเอาไปหลบหนีไปหน้าตาเฉย
ง่ายไปไหมอะ ง่ายไปไหมอะเขาบอกว่าเขาเดือดร้อน
เพราะตอนนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่ไปทำงานแล้วนี่ค่ะ
โจรยี่สิบวิคุณผู้ชมเรานะมีเวลาทำไทม์ไลน์แลบให้ดูถอยหลังด้วยนะคะ
มันใช้เวลา ยี่สิบ วิจริงๆอ่านั่นน่ะ ด้านล่างซ้ายของหน้าจอ
คุณผู้ชม นับถอยหลังเข้าดาวค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มนับแล้วนะ
นี่แหละที่มาของโจรยี่สิบวิ มันง่ายเกินไปใช่ไหมที่เธอทำ
แป๊บเดียวอะ ยี่สิบวิหลบหนีไปอย่างลอยนวลค่ะ ค่ะเชี่ยวชาญมาก
ชี้พิกัดนิดหนึ่งปักหมุดกันก่อนว่าเหตุการณ์เนี่ย
เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรคนแถวนั้นจะได้เตือนภัย
แล้วก็ระแวดระวังกันด้วยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมกลางวันเป็นแบบนี้นะ
เป็นบ้านสองชั้นเปิดเป็นร้านขายสินค้าทุกประเภทยี่สิบบาท

ผู้เสียหายก็คือคุณรัชธรรมส่งสมบุญอายุ ยี่สิบ ปีเป็นเจ้าของร้าน
ทะเบียน สอง กไก่ยยักษ์หนึ่งสามสี่หก กรุงเทพมหานคร
คุณรัชธรรมผู้เสียหายเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
กลางดึกวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสักประมาณตีหนึ่ง
ตัวเองหลับพักผ่อนอยู่ในบ้านจู่พี่ชายโทรมาถาม
มอเตอร์ไซค์หายไปไหนตกใจค่ะรีบออกมาดูเลย
ขี้ตาตื่นขึ้นมาเลยค่ะมาดูปรากฏว่าขยี้ตาสามครั้งแล้วดูชัด
มอเตอร์ไซค์มันไม่อยู่แล้วค่ะก็เลยกลับไปดูกล้องวงจรปิด
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายสองคนเป็นผู้ชาย
ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาก่อเหตุ
คนร้ายคนแรกรูปร่างลักษณะถวมอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบปิดบังใบหน้า
ขึ้นมาคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ของเขา แล้วก็ขี่หลบหนีไปอย่างลอยนวล
ส่วนคนร้ายอีกคนจอดดูต้นทางหน้าบ้านทำงานเป็นทีมค่ะ
คุณผู้ชมจากนั้นก็เอาไปเลยหายไปทั้งสองคนเลยนะคะ
คุณรัชธรรมบอกว่าคือคนร้ายใช้เวลาก่อเหตุยี่สิบวินาทีเท่านั้น
จากพฤติกรรมพฤติการและลักษณะแล้วคนร้ายมีความเชี่ยวชาญและช่ำชองมาก
ก่อเหตุยี่สิบวิน่าจะก่อเหตุมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ
ตอนนี้คุณรัชธรรมบอกว่าเดือดร้อนอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
เพราะไม่มีรถขี่ไปทำงานกว่าจะผ่อนหมดเนี่ย
ใช้เวลานานนับปีสี่หมื่นบาทผ่อนเข้าไปสิคะค่างวดอะ
บางวันอดมื้อกินมื้อเพื่อผ่อนรถคันนี้แต่สุดท้ายคนร้ายใช้เวลาไม่ถึงนาที ยี่สิบ วิเท่านั้น
เอาไปหน้าตาเฉยเลยเฉยเลย คนผ่อนผ่อนเป็นปีอีกคนร้ายยี่สิบวินาทีตำรวจจะใช้เวลากี่วัน
รอนะรอตำรวจนะคะในท้องที่เนี่ยค่ะจังหวัดนนทบุรีสภบางบัวทองค่ะ ค่ะ